เกิดเหตุคนร้ายนะฮะเข้าไปที่ห้องของสำนักงานอธิการ
เข้าไปทำไมเข้าไปเพื่อที่จะขโมยเสื้อฟุตบอลรุ่นใหม่
คนร้ายเข้ามาแบบนี้สองรอบแล้ว
รอบแรกก็เกือบจะได้ไปสองรัง

แต่ว่ารอปภตามมาเจอซะก่อนคนร้ายก็ทิ้งรังไว้
แต่ครั้งนี้มาเป็นครั้งที่สองแล้วก็ได้ของไปด้วยนะครับ
โดยพนักงานสอบสวนสพเมืองจังหวัดอุบลราชธานี
เข้าตรวจภายในห้องสำนักงานอธิการ
หลังได้รับแจ้งว่ามีโจรเข้ามาขโมยเสื้อทีมสโมสรฟุตบอล
เพราะว่าเป็นเสื้อรุ่นใหม่

เสื้อบอลก็ถือว่าเป็นที่นิยมยิ่งเป็นทีมที่เชียร์อยู่ด้วย
ใช่ฮะแต่จะเอาไปใส่ไหนได้
หรือเอาไปขายคนก็รู้หมดสิว่าขโมยมา
นะฮะก็เสื้อเนี่ยหายไปสองกล่องแล้วก็มีชุดกีฬาอื่นด้วยนะประมาณสองร้อยตัวมูลค่าความเสียหายประมาณหนึ่งแสนบาทนะครับ
โดยแม่บ้านเปิดเผยกับพนักงานสอบสวนบอกว่า
ตนเองเข้าไปทำความสะอาดในห้องดังกล่าวตามปกติแล้วครับ

ประตูกระจกข้างสนามย่าไม่ได้ปิด
กล่องใส่ชุดกีฬาถูกรื้อค้นกระจัดกระจาย

ก่อนที่จะแจ้งตำรวจเข้ามาตรวจสอบนะครับ
ของอธิการบดีกิติคุณมหาวิทยาลัยการจัดการและเทคโนโลยีอิสเทิร์น
นายวิรสักจินารัฐซึ่งเขาดำรงตำแหน่งนี้ด้วยนะ
บอกว่าคนร้ายเข้ามาขโมยชุดกีฬาของสโมสร
เป็นครั้งที่สองในรอบ๑สัปดาห์นะครับ
ครั้งแรกไม่ได้ไปเพราะว่ารอปภประจำตึกมาพบคนร้าย
ก็เลยทิ้งของแล้วก็หลบหนีไป
ส่วนครั้งนี้เอาของไปได้นะครับ
คาดว่าคนร้ายต้องการเอาเสื้อไปจำหน่าย
ผมคิดว่าเสื้อเราเป็นความต้องการของ แฟนคลับ

อาจจะเป็นเพราะว่าสโมสรได้ประกาศว่า
เสื้อของปลอมของจริงอยู่ที่ไหนบ้าง
ก็ขอให้แฟนคลับแล้วก็ร้านค้าที่เป็น

อย่าไปรับสินค้าของที่ขโมยไปนะครับ
เพราะว่าท่านจะโดนข้อหารับของโจร
คือร้านค้าที่เป็นตัวแทนของเราใน

ซึ่งถ้านอกจากนี้แล้วน่าจะเป็นร้านที่ขายของปลอมแน่นอน
หรือรับซื้อของโจรแน่นอนครับ อ่า
ตำรวจคาดว่าผู้ก่อเหตุน่าจะเป็นคนในนะ
ที่รู้การเคลื่อนไหวของสโมสร
แล้วก็รู้มุมกล้องวงจรปิดเป็นอย่างดี
เพราะว่าโอ้โหกล้องวงจรปิดจับภาพไม่ได้เลย

เรื่องต้นเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าเก็บลายนิ้วมือแฝง
จุดเกิดเหตุแล้วก็สืบสวนหาขโมยรายนี้
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ